คุณผู้ชมพาไปที่เขาใหญ่นครราชศรีมากันหน่อยนะคะ ครับ
ช่วงนี้ฝนตกใช่ไหมถนนหนทางเขาอาจจะปิดบางส่วน
ช้างก็เห็นเงียบสงบดีค่ะลงมาเล่นกลางสายฝนแบบนี้

คุณผู้ชมลองช่วยเดาหน่อยสิว่าช้างเนี่ยต้องการทำอะไร
หนึ่งอยากเตะฟุตบอลสองไอ้กล้วยนี่มันเกะกะเหลือเกิน
อืมก็เลยอยากจะเตะออกไปให้อยู่ริมถนนแบบนั้นนะคะ
เนี่ยคุณมันชื่อเจ้าดื้อจำได้ไหมเจ้าดื้อเนี่ยเป็นช้างที่เขาใหญ่นะคะ
หลายคนเคยเห็นแล้วแหละมันชอบออกเดินตามถนนนะคะ
คลิปนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะเตะฟุตบอลหรือ
กลวยจราจรเนี่ยไปเกะกะมันนะคะคือจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยฝนตกใช่ไหมคะ
เขาใหญ่ฝนตกหนักด้วยบางจุดมีน้ำท่วม
ด่านเขาใหญ่เขาก็เลยปิดรถราก็เลยวิ่งขึ้นไม่ได้
บรรยากาศเงียบสงบไม่มีใครรบกวนเจ้าดื้อก็ออกมาเล่นน้ำ
กลางสายฝนสบายใจแบบนี้ให้เราได้ดูความน่ารักนะคะ
แล้วมีคนติดแฮชแท็กขอเล่นหน่อยนะความน่ารักจึงเกิดขึ้นแบบนี้นะจ๊ะ
น่าเอ็นดูเชีย